คุณผู้ชมคะคณะแพทย์ได้มีการชนะสูตรพลิกศพ
ร่างของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู

รวมถึงได้มีการชนะสูตรพลิกศพร่างของผู้ก่อเหตุแล้วด้วย

มีทั้งคนที่อาการบาดเจ็บทางร่างกายอาจจะไม่มากนัก
แต่อาการบาดเจ็บทางจิตใจ
หรือสภาพจิตใจน่าเป็นห่วงทุกคนค่ะ
คือวันนี้ตอนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
มนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางไปเยี่ยมเด็กชายวัยสามขวบ
รายงานว่าเด็กมาถึงตั้งแต่เมื่อวานในอาการสาหัส
แพทย์ทำการผ่าตัดเรียบร้อยพักรักษาตัวรอดูอาการจนเวลาสี่นาฬิกาฟื้นค่ะ
น้องฟื้นขึ้นมาแขนขาเริ่มขยับและเคลื่อนไหวได้
หมายความว่าอาการดีขึ้นนะคะแต่ยังต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด
ก็มีญาติมาดูแลทางโรงพยาบาลก็อำนวยความสะดวกให้นะคะ
คุณผู้ชมสำหรับญาติที่เป็นห่วงอะค่ะอยากจะเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
โรงพยาบาลก็จัดที่พักให้เลยอยู่ภายในโรงพยาบาลเลยค่ะ
นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดคนอาการคงที่ไม่น่าเป็นห่วง
อาการไม่ได้หนักมากอันนี้หมายถึงอาการในส่วนของร่างกาย
แต่สภาพจิตใจ สภาพจิตใจของผู้บาดเจ็บ
รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บางรายมีรายงานว่าอาการน่าเป็นห่วงจริงค่ะ
ก็เลยต้องกำชับให้ทีมสุขภาพจิตติดตามอาการนะคะ
ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็ต้องรีบรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก็จะมีการดูแลและประเมินอาการเป็นรายไป ครับ
คุณอนุทินก็ไปที่นิติเวชค่ะ
ซึ่งมีการชนะสูตรศพร่างของผู้เสียชีวิตที่ตกเป็นเหยื่อก็คือ สามสิบเจ็ด ศพ
รวมถึงร่างของผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งศพรวมเป็นสามสิบ
ก็ได้มีการพูดคุยกับทีมแพทย์นิติเวชหกท่านนะคะ
ซึ่งเดินทางมาจากโรงพยาบาลลำปางโรงพยาบาลสกลนครเลยและเพชรบูรณ์
ก็มีการใช้เครื่องเอ็กซาเรย์โมบายราคาห้าสิบกว่าล้านนะคะ
อันนี้คือช่วยในการชนะสูตรก็เลยรวดเร็ว
เสร็จเรียบร้อยก่อนเที่ยงอะนะคะ
ช่วงเวลาสักเที่ยงเนี่ยค่ะก็จะมีรถกู้ภัยห้าสิบกว่าคัน
ทยอยนำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
มุ่งหน้าไปองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพู

ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีรถกู้ภัยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้
แต่คุณผู้ชมคะตลอดสองข้างทางกว่าเก้าสิบกิโลเมตร
ชาวบ้านริมสองข้างทางมาร่วมไว้อาลัยค่ะ
มายืนส่งร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิส่งเสริมคุณธรรมอุดรธานี
ยังนำโรงเย็นใส่รถคอนเทนเนอร์
เพื่อให้ญาตินำไปรักษาศพเอาไว้ระหว่างประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ
คือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะช่วยเหลือ
ทางครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่
ประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะขบวนรถกว่าห้าสิบคัน
เปลี่ยนเส้นทางจากองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีญาติก็มารับศพที่จุดนี้จุดเดียวเลยนะคะ
นำเอกสารส่วนตัวของผู้เสียชีวิตเอกสารของญาติมาติดต่อขอรับร่าง
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกส่งร่างของผู้เสียชีวิต
ไปตามสถานที่ที่ญาติญาติขอความช่วยเหลือไว้ค่ะ